แต่เท่าที่นับดูตอนนี้
มันมีเจ็ดแปดตัวเมื่อวานนับได้แปด
มันหายไปไหนตัวนึงเนี่ยเจ้าจราเข้เนี่ย
เอ๊ะ หรือว่าไปกัดคุณยายที่ไปหากุ้ง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้า บ้านใครที่มีฟาร์มและอยู่ใกล้พื้นที่แหล่งน้ำ

คนโอ้ยเดี๋ยวคุณจะลำบากเอานะคะ
ช่วงนี้ฝนยังคงเยอะอยู่เลย
โดยเฉพาะวันนี้เป็นต้นไปฝนจะกลับมาหนักขึ้น

และแถมช่วงนี้หลังจากนี้ไปกำลังแรงขึ้นด้วยนะ
มมรสุมประจำฤดูเขาพัดพาเอาความชื้นขึ้นไป
กำลังแรงขึ้นฝนก็เยอะขึ้นตามไปด้วย
นอกจากนี้นะคะยังคงเป็นนู้นยอมฝนค่ะ
ยอมฝนให้เขาป้วนเปลี่ยนไปป้วนเปี้ยนมาแถวนี้แหละค่ะ
ตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วมันส่งผลต่อประเทศไทยไง

สิ่งที่ต้องระวังนอกจากฝนที่จะเกิดแล้ว
ฝนตกสะสมน้ำถ่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ส่วนฝนช่วงเวลาที่จะเกิดช่วงเช้ามันจะเป็นปลอดโปร่งโล่งสบายแบบนี้แหละค่ะ
แต่พอช่วงบ่ายโอ้โหกระจายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ
นู่น เน้นภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคตะวันออกก็เยอะเหมือนกันนะแถมภาคใต้ก็มีด้วย
คุณผู้ชมฝนจะตกเน้นเลยตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ
แต่มีข่าวดีใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยว
ทางภาคใต้คลื่นฝั่งอันดามันถ้าไม่ออกไปไกลมากนะ
ยังพอเที่ยวได้ก็คือชิวอยู่ริมหาดยังพอไปได้
แต่พอออกไปไกลหน่อยคลื่นสูงเหมือนกันนะคะ
เมตรห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปค่ะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยมีเท่าไหร่
จะเห็นว่าขาวจ๋องฟ้าใสแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยง
ร้อนตับแลบเลยเพราะฝนยังไม่มา
แต่พอฝนมาเท่านั้นแหละอากาศเย็นสบายขึ้นมาทีเดียว
ขี้เกียจกันล่ะคะช่วงบ่ายค่ะ
ออกไปคือออกไปทำกิจกรรมไม่ได้นะฝนมาก็พักอยู่บ้านชิวแล้วกัน
ฝนตกช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังตามมาก็คืออุบัติเหตุ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถค่ะ
เขาบอกดูดีนะเจ้าคันสีดำน่ะ
เนี่ยฝนมันตกแล้วมันโอ้โห ลงข้างทางไปแล้ว

น้ำฝนมันเปียกถนนถนนมันก็ลื่นนะคะ
ตกข้างทางไปเลยแล้วไปชนกับคอสะพานอีกต่างหาก

ฝนตกสัตว์ป่าเขาก็ดีใจค่ะ

พี่ทองดีเนี่ยเขาเป็นกระทิงเขาใหญ่นะ
ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

พี่ทองดีบอกโอ๊ยสบายใจเลย
ออกมากินย่ายืนชิวแบบนี้
หลายคนบอกโอ้โหช่างภาพระวังระวังนะ

พี่ทองดีเขาเป็นเซเลปค่ะเขาใจดี

ช่างภาพค่ะรวมถึงใครที่อยากไปดูพี่ทองดี

ฟาร์มของดิฉันเนี่ย
ฉันรับรองได้เลยนะ

แต่สิ่งที่ฉันทำได้แล้ววันนี้ก็คือ
ขึ้นขี่พี่คนนี้เลยค่ะ